มันมีคดีเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาช่วงกลางดึกค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับยี่สิบกว่าแผลนะฮะ
ตามลำตัวเนี่ยแล้วทิ้งศพเอาไว้ที่ข้างถนนนะฮะ
ริมถนนสายโคกพยอมตะบนคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอุทัยทองเหลือนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นายอุทัยทองเหลือนะครับหรือว่าบังบูอายุห้าสิบปีนะครับ
ตำรวจเนี่ยวันนี้ควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ชื่อนายนันทวุฒิ เหมสลามาตรอายุยี่สิบสี่ปี
หลังจากถูกออกหมายจับเอาไว้แล้วคืนที่ผ่านมาแม่ของนายสารวุฒิ
แม่ของนายนัทธวุฒินะฮะติดต่อมายังตำรวจ
เพื่อขอพาลูกชายมามอบตัวแล้วก็พาลูกชายมามอบตัว
เบื้องต้นนายนันทวุฒิเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนเดียวกับบุคคลที่ถูกออกหมายจับ
โดยใช้มีดปลายแหลมแทงนายอุทัยจนเสียชีวิตจริง ผู้ต้องหาอ้างว่านายอุทัยเนี่ย
ตบศีรษะเขาก่อนตอนที่กำลังขี่รถไปส่ง
ก็เลยแทงไปด้วยความโมโห ทีนี้พอโมโหตอนนั้นเนี่ยจอดรถก่อนนะ
แล้วนายอุทัยที่นั่งซ้อนท้ายมาเนี่ยยังลงมาตบอีกครั้งหนึ่งด้วย
ก็เลยใช้มีดเนี่ยแทงใส่นายอุทัยจนล้มลงแล้วขี่รถหลบหนีไป
แล้วก็เอามีดที่ใช้ก่อเหตุกับเสื้อผ้าที่ใส่ในวันนั้นเนี่ย
รวมทั้งรถจักรยานยนต์ด้วยนะฮะเอาไปซ่อน
นะวันนี้ก็เอามาเป็นของกลางมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้วนะครับ
แม่ของผู้ตายนะครับแล้วก็พี่น้องด้วยวันนี้มาที่สพเมืองสตูนนะครับ
หลังจากรู้ข่าวว่าผู้ต้องหามามอบตัวมาขอดูหน้าผู้ต้องหากัน
อยากจะถามสาเหตุที่ลงมือโหดเยี่ยมแบบนี้ด้วย
แต่วันนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ให้พบนะครับ
แม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าเสียใจกับเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็เป็นการกระทำที่รุนแรงกับคนพิการอย่างลูกของตน
นายอุทัยเนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดีไม่เคยมีปัญหากับใคร
เลยอยากมาถามคนร้ายเหลือเกินว่าทำไมใจร้ายใจดำขนาดนี้
หลานของผู้ตายวันนี้ก็มาด้วย
บอกว่าญาติพี่น้องวันนี้ก็มากันอยากรู้สาเหตุการฆ่ากันตาย
แล้วอยากให้ทางญาติฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยมาคุยมาเจรจากันบ้าง
ที่ผ่านมาเนี่ยพอเกิดเหตุไม่เคยมาคุยไม่เคยมาให้กำลังใจกันเลย
การที่มามอบตัวในครั้งนี้เนี่ย ทางฝั่งของผู้ตายเนี่ยเขาก็กังวล
ว่าการมามอบตัวเนี่ยจะทำให้คดีมันเบาลงหรือเปล่า
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอยากขอความเป็นธรรมให้กับผู้ตายด้วย
ตั้งแต่วันที่เสียจนถึงวันนี้ไม่เคยมาคุยกับเราเลย เรารู้ว่าพวกคุณน่ะไม่ทราบว่าลูกไปทำอะไร
แต่พ่อแม่ต้องต้องมาคุยกับเรา แค่มีน้ำใจว่ามาคุยกับเราให้เรารับรู้ เออปลอบโยนเราสักนิด
ก็ยังดีไม่เคยเห็นหน้าเลย
ตำรวจบอกว่าคดีนี้ก็ถือว่าผู้ต้องหาสารภาพนะครับ
หลักฐานก็มีชัดเจนความผิดก็ชัดเจน
ยืนยันกับทางครอบครัวของผู้ตายว่าแม้ผู้ต้องหาจะมามอบตัว

ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คดีอ่อนลงข้อหาเบาลงอะไรพวกนี้ไม่ต้องกังวล
แล้วคนที่เขาเสียชีวิตเขาก็พิการ

แล้วก็อ้างว่าเนี่ยแขนขาโก่งงอแล้วก็อ้างว่าจะขี่รถไปส่ง
แล้วก็มีอะไรกันก็เลยถูกตบศีรษะซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วย
เพราะเขาไม่สามารถที่จะมาชี้แจงหรือว่ามาบอกเล่าเรื่องราวอะไรได้แล้วว่าเออตกลงแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันแน่